พาคุณผู้ชมไปดูที่ชนบุรีกันหน่อยค่ะ
เจ้าของอู่ซ่อมรถเนี่ยเซ็งเลย
เพราะว่ามีชายสติไม่ดีเข้ามาในอู่
แล้วเขามีรถเบนท์จอดรอจะซ่อมอยู่
ปรากฏว่าชายสติไม่ดีคนนี้มารื้อทุกอย่างกระจุยกระจายไปหมดเลยอะค่ะ
มันเกิดอะไรขึ้นตรวจสอบกันหน่อยนะคะคุณผู้ชม
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่อู่ซ่อมรถยนต์
อยู่ในซอยเก้าบ้านสวนหมู่๒
ที่ตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีค่ะ
แหมก็ร้อนถึงตำรวจเมืองชนบุรีเนี่ยนะคะ
เข้าไปรับตัวผู้ชายคนนี้อายุสักประมาณห้าสิบปี

เพราะว่าผู้ชายคนนี้ถูกเจ้าของอู่จับตัวเอาไว้ได้
ตอนที่เขากำลังรื้อรถเบนท์คันหนึ่งที่จอดอยู่ในอู่เนี่ย

คือรถจะเอามาซ่อมแต่มันกลายมาเป็นชิ้นส่วนหมดเลยอะค่ะ
เจ้าของอู่คือนายอำนาจจันทองก็เล่าให้ฟัง
บอกว่าเมื่อวันอาทิตย์ที่เจ็ดที่ผ่านมา
อู่ซ่อมรถเอาไว้นะเพราะว่าไม่มีคนอยู่ไง
แต่ว่าตอนกลางวันแฟนขับรถผ่านมา
แล้วก็เห็นว่าเอ๊ะทำไมประตูอู่มาถึงเปิดล่ะ
ทั้งที่ไม่มีคนอยู่อู่ก็ปิดวันนี้
ก็เลยโทรเรียกนายอำนาจที่เป็นเจ้าของอู่
บอกว่าเธอมาดูสิเนี่ยทำไมทำไมประตูอู่ดูมันเปิดอยู่
แล้วพอมาถึงก็มาเจอกับผู้ชายแปลกหน้าคนนี้ค่ะ
เขากำลังรื้อกำลังแกะกำลัง งัดแงะรถเบนซ์อย่างสนุกมือเลย
เหมือนช่าง เออเหมือนช่างอะแล้วรถคันนี้มันเป็นรถของลูกค้า
เขามาจอดไว้ที่อู่เนี่ยจะรอซ่อมมันโดนรื้อจนพังยับเยินไปหมดแล้วอะค่ะ
ทีนี้เจ้าของอู่ก็เลยจับตัวผู้ชายคนนี้มา
แล้วก็มาถามเดี๋ยวเข้ามาได้ยังไงเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นนี่มันอู่ผมนะ
ตอนตอนไปถามยังยิ้มอยู่เลยนะ ใช่แต่คุยกันไม่รู้เรื่องไง
ถามว่ามาทำอะไรเนี่ยคุยกันไม่รู้เรื่อง
แล้วอย่างที่บอกอะค่ะไอ้ที่ยิ้มที่คุณทัศนัยว่าเนี่ย
คือเขาสติไม่ดีพอเขาเป็นคนสติไม่ดี
แล้วก็ได้ข้อมูลคร่าวมาว่าผู้ชายคนนี้เขาชื่อตี
แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยเป็นเจ้าของอู่ให้มาซ่อมรถเบนท์
ทั้งที่จริงเจ้าของอู่ไม่ได้ชื่อตีนะคะ
เจ้าของอู่เมื่อกี้อย่างที่บอกชื่อคุณอำนาจ
แล้วก็ไม่มีใครรู้ด้วยว่าชื่อตีเป็นเจ้าของอู่ได้ยังไง
แต่พอถามแน่ว่าแบบอ้าวแล้วนี่ตกลงเป็นใครถึงเข้ามาซ่อมรถได้
ผู้ชายแปลกหน้าคนนี้เขาบอกว่าก็ผมเป็นช่าง
ถามช่างอะไรเป็นช่างเชื่อม มันไม่ได้เกี่ยวกับช่างซ่อมรถอะ
ทีนี้พอไปถามชาวบ้านแถวนั้นชาวบ้านเขาบอกอ๋อ
ผู้ชายคนนี้เขาสติเพี้ยนไม่ได้เป็นช่างอะไรหรอก
ก็เนี่ยก่อนที่จะมาเนี่ยยังเห็นนั่งไหว้เทวรูปอยู่หน้าอู่เป็นประจำอยู่เลย
เดี๋ยวไปฟังเสียงเพื่อนบ้านที่เขาอยู่ใกล้อู่ซ่อมรถหน่อยละกัน

รูปปั้น รูปปั้นเนี่ยเหรอ

เห็นไหมอันนี้เพื่อนบ้านเขาบอกว่าโอ๊ยประสาทไม่ดีเนี่ยเห็นนั่งไหว้อยู่แบบนี้
สุดท้ายค่ะพอตำรวจมาถึงก็เอาตัวขึ้นรถกระบะไปคุยกันต่อที่โรงพัก

ก็นั่นน่ะสิจะทำยังไงต่อ แล้วเขาก็ให้นายอำนาจที่เป็นเจ้าของอู่ตัวจริงเนี่ย
ลงบันทึกประจำวันเอาไว้เบื้องต้นก่อนแล้วเดี๋ยวจะสอบสวนหาข้อได้จริงต่อไป

แล้วรถฉันจะยังไงต่อไปใครจะรับผิดชอบ